นี่ครับแทงด้วยเขาขวาครับไมเคิลลอง
ต้องตาเสียบด้วยซ้ายแล้วตีโต้คืนเลยครับ

แล้วนี่ครับลูกขวางหน้าเจอหมัดครับ
โอ้โหต้องไล่แขนดีๆครับนี่ครับ
แล้วก็ชากเททิ้งเลยครับ
ไมเคิลลองพยายามจะทิ้งด้วยหมัดชุดครับ
โอ้โห แต่ก็โดนบ้างไม่โดนบ้างครับ
แต่ได้ลูกขยันครับนี่ครับเสียบด้วยเขาขวา
กระชากมาพยายามจะเกาะในตีครับ
ดูครับแทงจึกเข้ามาครับ
โอ้โหแชมป์ในพิกัดเจ็ดสิบสามกิโลกรัมที่ว่างอยู่
ณตอนนี้ครับจะอยู่ที่ประเทศไทย
หรือไปที่ประเทศอังกฤษไปลุ้นกันเลยครับ